ต่อกันที่คนนี้บ้างดีกว่าค่ะคุณแอฟทักษะออนนะคะ
ช่วงนี้ฮอตจริงอะไรจริงนะคะ
ไม่ได้ฮอตแค่ในประเทศไทยนี่ฮอตไปต่างแดนไปแดนประดิบคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าคุณแอฟเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งสาวไทยค่ะ
ที่ใส่ชุดไทยได้สวยงามที่สุดเลยนะคะ
ในงานเทศกาลไทยค่ะแถมยังพาลูกสาวตัวน้อยน้องปีใหม่นะคะ
สวมชุดไทยน่ารักน่าเอ็นดูเลยคุณผู้ชมเห็นดูไหม
ไปพบป่าแฟนคลับค่ะทั้งคนไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะ
มาต้อนรับแบบอบอุ่นด้วยค่ะ
มีโอกาสเป็นหนึ่งในตัวแทนนักแสดงไทยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ
งานนี้จัดมาตั้ง สิบหก ปีแล้วก็แบบยาวนานมากนะคะ
สำหรับเทศกาลที่จะเป็นเหมือนเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยนะคะ
แล้วก็คนญี่ปุ่นกลับมาเจอกันที่แชร์ข่าวสาวสตรองวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ แน่นอนค่ะ
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
แน่นอนเดี๋ยวมาเจอกันนะคะกับแชร์ข่าวสาวสตรอง
แต่ว่าอีกหนึ่งข่าวที่ปลื้มใจยิ่งกว่าทำเอาเราเนี่ยปลื้มใจด้วยนะไม่เห็นภาพค่ะ
ก็คือการที่คุณพ่อของคุณแอฟเนี่ยเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ค่ะคุณ
สาวแอฟค่ะก็เชื่อว่าคุณพ่อนั้นจะพบกับความสุขความสงบในอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งครอบครัวก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ

ก็เป็นวันเกิดของท่านด้วยนะคะ

แล้วก็เข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์อย่างเรียบร้อย